จากไปแบบช็อกหัวใจแฟนเพลงทั่วโลก
โดยระหว่างโชว์นักร้องสาวยังได้กล่าวอะไร
และตัดเพาะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และด้วยความที่สนิทกันอย่างมากเพราะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก
ก็ทำให้นักร้องสาววัย ยี่สิบสาม ปี ไม่สามารถกลั้นความรู้สึก
และร้องเพลงต่อไปจนจบได้
ก่อนจะกล่าวขอโทษแฟนเพลงที่มาชมคอนเสิร์ตครั้งนี้
นอกจากนี้เธอยังได้โพสต์ภาพคู่สุดประทับใจ
พร้อมกับข้อความบ่นคิดถึงเพื่อนรัก
ผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวอีกด้วยค่ะ